เขาบอกว่าสวยละไม้คล้ายคลึงกับใครรู้ไหม

คือเขาได้ฉายาว่าเป็นฝาแฝดกับใหม่ดาวิกาเลยนะคะ
รวมไปถึงกระแสละครของน้องมุกดา
ก็ทำให้เรตติ้งของช่องพุ่งปรี๊ดพุ่งปรี๊ดเหมือนกันนะ
แต่ว่าเจ้าตัวก็ยอมรับว่าพอเริ่มเป็นที่รู้จักก็กลัวเหมือนกัน
กลัวว่าคนอื่นจะเข้าใจผิดว่าเธอเป็นคนยิง

ก็เลยถูกทักว่าโอ๊ยหญิงหรือเปล่ายังไงคะ
จริงก็เป็นคนที่ค่อนข้างนิ่งค่ะ
โลกส่วนตัวค่อนข้างสูงก็เลยแบบจะเป็นคนเงียบถ้าแบบ
ถ้าไม่รู้จักกันถ้าเจอแวบแรก
ขนาดเป็นเพื่อนต่างห้องกันอะไรอย่างนี้
นี่หญิงอะไรก็คือมีค่ะ
ด้วยแบบหน้าตาแล้วก็ตามันดุ

คือบางทีคนยังไม่รู้จักเราอะไรอย่างนี้
ก็ไม่รู้ว่าเราเป็นยังไงก็แบบลองคุยกันก่อน
ด้วยความที่เป็นคนที่เริ่มคุยกับคนไม่เป็น
ว่าแบบคุยอะไรดีอะ

ถ้าเขาทักก่อนเราจะเริ่มมีอะไรที่แบบ

ดิฉันเข้าใจนะคนเวลาถูกทักว่าหญิง

แต่ถ้ามารู้จักจริงโอ๊ยบ้า

ไม่ได้ทักว่าเหมือนใหม่ดาวิกาอีกคนเหรอ ไม่ได้ไม่ได้